รื่องของการหลอกลวงคุณผู้ชมค่ะ
มีเหยื่อที่เป็นผู้หญิงไปแจ้งตำรวจนะคะ
บอกว่าถูกผู้ชายคนนึงแอบอ้างว่าเป็นตำรวจนะคะ

เสร็จแล้วก็ชวนออกรถป้ายแดง

ปรากฏว่าพอไปแจ้งความมีเหยื่อถูกหลอกในลักษณะเดียวกัน

นี่คือรายหนึ่งที่ไปแจ้งตำรวจนะคะ
โดยทนายรณรงค์แก้วเพชรประธาน
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
วันนี้พาตัวแทนผู้เสียหายสามราย
คุณผู้ชมไปยื่นหนังสือกับตำรวจกองปราบปราม
ให้จับกลุ่มนายจีรากรหรือไปใช้ชื่อปลอมนะคะ

ไปตีสนิทหลอกคบหากับผู้หญิง
หลังจากนั้นก็ออกอุบายหลอกลวงเอาทรัพย์สินของเขาค่ะ
หนึ่งในผู้เสียหายคือชื่อว่าคุณเอ

เธอขายของออนไลน์อยู่ที่กรุงเทพ

ตอนกลับบ้านก็เปิดแอปเกี่ยวกับการเดินทางขึ้นมา
นัดเจอกันช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้ว
ก็ขับตอนนั้นที่เจอเนี่ยขับรถเก่งป้ายแดงมารับ
ก็แต่งตัวดีนะคะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็ตามจีบเธอจนยอมตกลงคบหาเป็นแฟน
พอเป็นแฟนปุ๊บเนี่ยนะคะในเต้ก็ชวนให้ย้ายไปอยู่กินด้วยกันที่จังหวัดขอนแก่น
และออกอุบายบอกว่าติดแบ็คลิสต์ขอให้ซื้อรถป้ายแดงนะคะ
พวกรถเก๋งกระบะมอเตอร์ไซค์จะเอาไปปล่อยเช่า
รวมทั้งหมด หก คัน อ้างว่ามีปัญหาสารพัดขอยืมเงินสดเกือบ เก้าแสน บาท
หลังจากนั้นก็หนีหายไปค่ะ
ครอบครัวเนี่ยทั้งเดือดร้อนแล้วก็เสียใจนะคะ
แล้วก็ต้องตามใช้หนี้ด้วยค่ะ
ทางแม่ก็ไปกู้หนี้ให้
หนี้ที่มันต้องรีบจ่าย
พี่สาวก็ต้องไปกู้ทางสหกรณ์มาใช้หนี้
ตอนนี้ที่บ้านและคือแบบลำบากมากค่ะ
ไม่รู้ว่าจะหาทางต่อไปยังไงรถก็ตามไม่ได้สักคัน

สักคันบ้างมันก็ยังดี

อีกรายนึงเนี่ยก็โดนคล้ายกันนะคะ
คุณบีนะคะบอกว่าในเต้หลอกเธอ
บอกว่าเป็นตำรวจปปศและเป็นเจ้าของธุรกิจ
ก็มาสนิทขอยืมเงินแล้วอ้างนู่นอ้างนี่
บอกขับรถชนคนป่วยหนักใกล้ตาย

ก็หลงเชื่อแล้วร่วมโอนเงินไปสองล้านห้าแสนบาท

เป็นเงินกว่าสี่ล้านสามแสนบาท

แล้วตอนนี้ก็ยังก่อเหตุต่อเนื่องไม่สำนึกค่ะ
เวลามีข่าวออกไปบางคนก็ซ้ำเติมพวกหนู
ทั้งที่พวกหนูโดนกระทำ
จริงค่ะพวกหนูยอมรับว่าพวกหนูโง่เอง

คือการกระทำของผู้ต้องหา

ไม่ใช่หลอกเขาแค่สองสามแสน
แต่นี่หลอกให้เขาหมดตัวเป็นหนี้เป็นสิน

คือเขาใจดำอมหิตเกินมนุษย์นะคะรู้ทั้งรู้ว่าผู้เสียหาย
หมดเงินหมดอะไรแล้วอะเขาก็ยังอ้างสร้างเรื่องเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยหาเงินมาให้เขา

พอบอกว่าไปดูประวัติของในเต้คนนี้เนี่ย

แล้วก็ปฏิเสธและขอประกันตัวไป
ปรากฏว่าไปหลอกคนอื่นอีกกว่ายี่สิบราย
นะคะแล้วก็ก่อเหตุตั้งแต่ปีหกสี่

บางรายเนี่ยแม่เขาเสียใจถึงขั้น

เพราะว่าตรอมใจนะคะเนี่ยค่ะ ครับ